และมาถึงสัปดาห์นี้นะครับเป็นสัปดาห์ที่ สิบเอ็ด แล้วนะครับ
ทำให้เราได้เห็นนะครับว่านักสู้คนไหนนะครับจะมีสิทธิ์เข้าสู่รอบต่อไปครับ
ยกกาดครับวิ่งไปเอาหมวกน็อกหน้าเวทีมาแล้วเดินเบียดเททิ้งลงไป อูดน้อยดูรัดกุมมากครับอูดแทงด้วยซ้ายเอาละครับปักศอกขวาอีกพลอยแดง อูดน้อยไม่ถอยแล้วครับมีจังหวะขยับนี่ครับต่อยลำตัวแล้วก็แข้งขวาสวยครับ ภาพช้ายกที่สองครับดูจังหวะเคาะหมัดของอูดน้อยครับ
พลอยแดงเล่นกะเอาทีเดียวนี่ได้เลือดครับแล้วเกี่ยวครับ

ก็ยังมีความหวังทั้งคู่นะครับเพื่อต่อลมหายใจอีกหนึ่งนัด
แพ้นี่ก็ม้วนเสือทันทีครับไม่มีผลต่อนัดสุดท้ายแล้ว
ซ้ายโดนคืนขวาอีกทีหนึ่งครับอ่าดูภาพ

โดนแล้วมีอาการนะครับทางด้านของโจนาธานครับเนี่ยครับ
แล้วก็แก้ไม่ตกแก้ลำบากครับ เนี่ยครับ
ขวาสุดท้ายกรรมการพงษ์พันธ์รัตนสุนทรนะครับต้องยุติการแข่งขันนะครับ เนี่ยดัดโอ้

ถ้าเกิดกลัวนอนอยู่บ้านโอ้โหเจอศอกครับ

โอ้โหต่อยลำตัวครับเน้นทุกลูกครับกงจักร
นี่จังหวะไม่ได้ครับเจอหมัดขวาหมัดซ้าย

ทางด้านของคู่ชกครับเมืองชน